เรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดจากบิ๊กไบท์เนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นกรณีการเสียชีวิตของคุณโน๊ตนะครับ
กรณีที่บิ๊กไบท์ไปชนรถไอติมที่เด็กหญิง

ค่ะคราวนี้เนี่ยนะคะเป็นบิ๊กไบท์กับซาเล้ง
คือเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเช้าตรู่ที่ผ่านมาเลยค่ะ
คนที่ขี่ซาเล้งเขากำลังจะเลี้ยว

ปรากฏว่าบิ๊กไบท์มาทางตรงค่ะคุณผู้ชม

จนทำให้คนที่ขี่ซาเล้งเสียชีวิตนะคะ
เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศตอนที่ลูกสาวมาเห็นศพคุณพ่อหน่อยค่ะ
นี่ค่ะคือลูกสาวที่ร้องไห้นะคะ
คือนางสาวเบนเจวันมีสิริ
พอเห็นศพคุณพ่อเสียชีวิตอยู่กลางถนน

เมื่อตอนหกโมงเช้าที่ผ่านมานี้เลยนะคะ
จุดเกิดเหตุตรงนี้ค่ะบนถนนสายสามศูนย์
จากท่าตูมมุ่งหน้านิคมสามศูนย์
ที่อำเภอศรีมหาโพธินะคะจังหวัดปราจีนบุรี

เจอรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
รถซาเล้งนี่แหละค่ะบรรทุกของเก่ามาเต็ม
คันรถเลยนะคะโดนชนเข้ากลางลำ
จนตัวรถมันหักมันงอมันบิดเบี้ยวไปหมดเลยค่ะ

ลอยกระเด็นมาเสียชีวิตที่หน้ารถ
คนเสียชีวิตเนี่ยคือนายมณฑลมีสิริอายุ สี่สิบแปด ปีค่ะ
แล้วใกล้กันเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นสภาพ

เป็นบิ๊กไบท์คาวาซากิรุ่นนินจาสีดำค่ะ
คนขับบิ๊กไบท์เนี่ยคือนายศิสรุตสุวรรณจิตอายุ ยี่สิบแปด ปี
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลได้รับบาดเจ็บสาหัสเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าคนขี่บิ๊กไบท์แขนหักทั้งสองข้างเลย
จากการสอบถามลูกสาวของผู้ตาย
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าพ่อจะขี่ซาเล้งออกหาของเก่า
พ่อก็จะออกไปแต่เช้าตรู่เลยทำแบบนี้เป็นประจำทุกวัน
แล้วจุดที่เกิดเหตุมันเป็นช่วงที่พ่อ
กำลังจะเลี้ยวรถเข้ามาในหมู่บ้านแล้ว
คือหมู่บ้านก็อยู่ฝั่งตรงข้ามถนนนี่แหละค่ะ
ตำรวจก็คาดว่าระหว่างที่ซาเล้งรอข้ามถนน
บิ๊กไบท์น่าจะขับมาด้วยความเร็ว
อาจจะไม่ได้ทันมองก็เลยชนเข้ากลางลำ
จนทำให้คนขี่ซาเล้งเสียชีวิตนะคะ
เดี๋ยวหลังจากนี้จะตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็จะดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดต่อไปนะคะ